เราติดตามบรรยากาศสำหรับนักเตะทีมชาติไทยนะครับที่เดินทางไปเคารพศพคุณวิชัยนะครับ
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยนะครับกับการจากไปในครั้งนี้
แล้วก็บอกว่าคุณวิชัยนั้นเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยครับ
บรรยากาศที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารนะครับ นักเตะ ทีมชาติไทยนะครับ
ก็เดินทางไปที่นั่นพร้อมกับคุณกิติศักดิ์จำปาทิพพงศ์ครับ
ในการทีมชาติในชุดอาเซียนคลับแล้วก็เอเชียนคลับ รวมถึงมิรวรรณรายวัช
หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวเซอร์เบียนะครับ แน่นอนครับ
หลายคนนั้นก็อยู่ในช่วงของการเก็บตัวนะครับ
ฝึกซ้อมก่อนที่จะมีการตัดตัวกันซึ่งก็เดี๋ยวจะทราบในข่าวต่อไปนะครับ
ว่ามีใครติดทีมชุดนี้กันบ้าง การเดินทางไปครั้งนี้ครับ
ทางผู้ในการทีมชาติอย่างคุณกิติศักดิ์ก็บอกนะครับว่า
อยากมากราบราคุณวิชัยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
และที่ผ่านมาคุณวิชัยก็ให้การสนับสนุนวงการฟุตบอลไทยมาโดยตลอด
แล้วก็เปิดโอกาสให้กับนักบอลไทยไปค้าแข้งอย่างต่างแดน
เขาคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทีมชาติไทย
แล้วก็รู้สึกเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ครับ
ส่วนมิรวรรณรายวัชนะครับโค้ชทีมชาติไทยก็บอกว่า
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณวิชัยไว้หน้าที่ด้วย
ซึ่งทีมงานนักเตะแล้วก็สตาร์ฟโค้ช
จะพยายามสารต่อปฏิฐานของคุณวิชัย
ที่อยากเห็นฟุตบอลไทยประสบความสำเร็จให้ได้ครับ
ส่วนเรื่องของการประกาศตัดตัวผู้เล่นจาก

ก็คือขวัญชัยสุขล้อมผู้รักษาประตู
มาโคบอลลินีกองหลังนะครับจากชายนาฏ

กลางตัวลุกแล้วก็รัฐนากรใหม่คามิแบ็คขวาครับ

ประตูสามคนที่เหลือใช้งานอยู่ครับ
ก็เป็นชัดชัยบุตรพรมนะครับ

ก็เป็นประตูดาวรุ่งจากทางเชียงราย
ส่วนกองหลังนำทัพโดยเฉลิมพงศ์เกิดแก้วและพันศาเหวิบูรณ์
โดยมีกรกฎวิริยะรวมสิริและเควินดิโรมรำ

ฝั่งขวาเนี่ยนำโดยฟิลิปโลเลอร์ครับ

เป็นตัวชูโรงขับเคลื่อนเกมตรงกลาง

ธิริพันธ์พ่วงจันทร์สรวัตรเดชมิตร

สุมัญญาปุริสายและนรุนศรียำเกมนั้นมาหมดครับ

สามคนสุประชัยใจเด็ดอดีศักดิ์ไกรสอน
และธนานันต์ป้อมบุภาครับ

ในวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้พบกับ
บอลเลสเต้ที่ราชมังคลากีฬาสถาน

จะกลับมาเล่นกับสิงคโปร์ในวันที่ยี่สิบ